คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่หวานในวงการต้องบอกว่าหวานทั้งในจอหวานทั้งชีวิตจริง
สำหรับเวียสุกลวัฒน์นะคะแล้วก็เบลล่ารานีคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเขามีโอกาสได้ไปเจอกันในงานประกาศผลรางวัล
เราก็เลยดึงเอาตัวน้องเบลล่าเนี่ยมาถามถึงโมเมนต์หวาน
ที่จัดเซอร์ไพรส์ให้กับหนุ่มเวียเมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
ว่าจริงเนี่ยเธอตั้งใจจะจัดบรรยากาศมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งให้หนุ่มเวียเนี่ยได้สดชื่นบ้าง
ส่วนของขวัญที่หนุ่มเวียซื้อให้จะเป็นอะไรได้ยินมาว่าถูกใจซะด้วยนะคะ

เจอกันแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบคิวแน่นมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพี่เขามีเหมือนแบบรวบยอดของขวัญกับของขวัญวันเกิดนิดนึง
แล้วก็แบบมาถามทีหลังเอามาให้เลือกอะไรอย่างนี้ค่ะ
นาฬิกาค่ะเพราะว่าพี่เขาถนัด

ก็โอเคค่ะดีกว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
อันนั้นก็คือเรียกได้ว่าไม่ได้ใช้ความลำบากเลย
เพราะว่าสั่งที่ร้านเพื่อนแล้วก็แบบเพื่อนก็คือเอาไปส่งให้ที่บ้านพี่เขา

ค่ะก็คือแบบเอาไปวางนะคะแล้วก็จบค่ะ
คืออยากให้พี่เขาสดชื่นบ้างในวันที่แบบเหมือนทำงานทุกวันอะไรอย่างนี้
เป็นคนชอบทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
ความจริงก็ชอบรับนะคะ
โอ้ยฟังแล้วรู้สึกอิจฉาพี่เวียไหม ค่ะ

แต่ก็ให้ให้เป็นนาฬิการวบยอดไปนะจ๊ะ
ฝากต่อธนภพค่ะที่คว้ารางวัลนำชายในงานนี้
ก็ได้ขอบคุณแฟนคลับที่สนับสนุนมาโดยตลอด
พร้อมกับเผยถึงสถานการณ์โควิดสิบเก้า

ว่าเป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเอง
ส่วนงานของหวานใจที่ต้องทำหน้าที่ดูแลผู้โดยสารบนเครื่องบิน
หนุ่มต่อก็ยอมรับว่าเป็นห่วงนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าสายการบินคงจะมีมาตรการดูแลเรื่องนี้

เป็นห่วงมากครับ มาก
แต่ก็ผมมีความเชื่อว่า
Airline ระดับโลกครับมัน มันมีมาตรการ
เพราะว่าเขาอาจจะเป็นแบบระดับโลกแหละ
เท่าที่ผมทราบนะครับไม่ได้ทำครับ

คือถ้าสังเกตจากสีหน้าต่อธนภพเนี่ย

เป็นห่วงแฟนสาวเอามากอะนะคะ

เขามีวิธีการในการดูแลตัวเองอยู่แล้วแหละนะ